ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สำหรับคำว่าปีชง ไม่ได้หมายความว่า
จะมีแต่เรื่องไม่ดีแต่เพียงอย่างเดียว
หากเราตั้งสติวางตนอยู่บนความไม่ประมาท
เรื่องดีๆเรื่องที่เป็นเรื่องของโชคลาภ
ก็สามารถเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนเราได้ครับ
แต่จะมีหลักของการส่งเสริมดวงชะตาอย่างไร
เราไปดูหมอช้างกับมดดำที่วัดเล่งเน่ยยี่สองกันต่อดีกว่าครับ
จริงต้องบอกว่าในเรื่องของการมาไหว้พระทำบุญเนี่ยนะครับ

เพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างทางที่วัดเอง
เขาก็มีเจ้าหน้าที่มีคนแนะนำนะ
นี่การทำบุญของที่วัดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ

เขาจะทำบุญด้วยพวกชุดกระดาษเงินกระดาษทอง
อันนี้เป็นตัวอย่างนะก็มีกระดาษมาสองชุด นะครับ ครับ

ไม่ว่าคุณจะเกิดปีอะไรคุณมดดำจะเกิดปีม้า

จริงๆแต่ละประเทศเนี่ยวิธีการแก้ชงไม่เหมือนกันนะฮะ
ที่เมืองไทยก็จะนิยมกระดาษแบบนี้นะครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระดาษที่ใช้ไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยะโดยตรง นะคร อื
เขาก็จะเขียนนะเป็นการเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไทยเสียเอี๊ยะ
ก็คือจะมีสองแผ่นเนี้ยนะครับที่นิยมมาทำบุญนะครับ
แล้วก็ทางวัดก็จะมอบให้กับเราเพื่อนำไปอธิษฐานนะครับ
และสำหรับเรื่องของการขอพรให้กับองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะดูแลดวง
ตาให้กับเรา ใครไม่เคยมานี่มาดูสถาปัตยกรรมอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะฮะเนี่ย ใช่นะครับ
ในบริเวณนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชงเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องขอพรกับเทพองค์นี้คือ ไทยสวยเอี๊ยะนะครับ ไถ่สวยเอี๊ยะ
เขามีวิธีอธิษฐานให้ท่านนะครับก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ย
ท่านก็บอกชื่อนามสกุลตัวเองแล้วก็อ่านตามอันนี้ได้เลย
พอไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้นำกระดาษเนี่ยปัด
ถามว่าปัดเพื่ออะไรนะครับก็เป็นการเตือนสติเรา
ว่าในหนึ่งปีเนี่ยต้องทำบุญเยอะๆ
การจำนวนครั้งในการปัดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเดือนของจีน
เราจะเห็นว่าบางปีเนี่ยปัด สิบสาม ครั้ง เพราะว่าเดือนจีนเนี่ยมี สิบสาม เดือน
แต่ปีใหม่เนี่ยก็เป็นปีที่มี สิบสอง เดือนตามปกติ
ก็เป็นการปรับ สิบสอง ครั้งเหมือนกับว่าหลังจากนี้อีก สิบสอง เดือนเนี่ย
ต้องตั้งใจทำบุญแล้วก็ให้เกิดสิ่งดีเข้ามาสู่ตัวเรา
จะเหลือกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะสำหรับคนที่
ชงและไม่ชงได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือการสวดเสริมดวง
แต่ว่าเทพในบริเวณนี้มีหลายองค์นะครับ
แต่ว่าจะมีองค์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับดวงโดยตรง

จีมุ้ยแชกุงนะครับ
จีมุ้ยเนี่ยเป็นเทพดาวเหนือ

ก็คือการบูชาดาวนพเคราะห์

เทพแห่งดวงดาวนั่นเอง คราวนี้ก็ถือว่าเสร็จในส่วนขั้นตอนแรกนะ จริงๆบางคนทำตรงนี้เสร็จปุ๊บกลับบ้านเลย ไม่ได้นะนี่เพิ่ง ฮะ อืม
เพิ่งเป็นเรื่องของการเหมือนกับ อ่าเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้น นี่จุดเริ่มต้นในการแก้ปีชงคราวนี้

ซึ่งเรียกว่าศาสนาพุทธแบบมหายานนิยมกัน
ก็คือการขอพรกับพระพุทธเจ้าในอนาคตนะฮะ

นะครับบ้านบ้านเราอาจจะเรียกว่าเป็นพระสังกัจจาย

ครับ นะครับก็จะมีชุดสำหรับการขอพรนะครับ
ซึ่งในแบบจีนเนี่ยนะครับการขอพรเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เป็นแบบนี้นะฮะ
ที่เป็นถังเงินถังทองแบบนี้นะครับ

อธิษฐานเนี่ยก็คืออธิษฐานต่อองค์พระศรีอริยเมตไตร

และพระโพธิสัตว์กวนอิมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้
มาจุดนี้ก็คือจุดที่สองนะที่เราจะปักธูปกัน
การขอพรกับพระพุทธเจ้าสามองค์นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญนะของการ

วัดไทยเราจะมีพระพุทธรูปเป็นพระประธานหนึ่งองค์
แต่ทำไมวัดจีนถึงมีพระพุทธรูปเป็นพระประธานถึงสามองค์ฮะ

นอกจากจะมีการบูชาพระพุทธเจ้าในลำดับ ในองค์ปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีการเคารพบูชาพระเจ้าในอดีตด้วยนะครับ
ซึ่งองค์ปัจจุบันเนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ
ก็คือพระสักยมุนีคือพระเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา

ส่วนองค์ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ที่เราเห็นเนี่ยก็คือพระอมิตภพุทธเจ้านะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในแบบมหายานเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นดินแดนเขาเรียกเป็นพุทธเกษตรตามทิศทางต่างๆ พระอมิตภะเนี่ยก็จะอยู่ในดินแดนสุขาวดี ก็จะมีความเชื่อกันว่าการที่เราภาวนาถึงท่านบ่อยๆเนี่ยพอเราจากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้อยู่ในดินแดนของท่าน เหมือนเวลาเราเห็น
พุทธเนี่ยก็คือเป็นการภาวนาถึงพระอมิตภพุทธเจ้านั่นเอง
ส่วนองค์ทางขวาสุดเนี่ยก็คือพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์พุทธเจ้านะครับฮะ
ก็ถือว่าเป็นพระเจ้าอีกหนึ่งองค์นะครับ
ซึ่งเรียกว่าคนที่มีกังวลเรื่องสุขภาพนะครับ
จะมาขอพรเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะรู้จัก องค์นี้เนี่ยนะครับในในนามในรูปแบบของพระกริ่ง
เป็นพระเครื่องที่จำลองมาจากพระไภสัชยคุรุไวทูลพุทธเจ้านั่นเอง
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรารู้กันว่าสามพระพุทธเจ้ามีพระอะไรบ้าง
ถ้าอย่างนั้นยังเหลืออีกหนึ่งจุดถูกต้องไหมฮะ อ่าใช่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิหาร ใช่ครับก็มีชื่อว่าวิหารหมื่นพุทธนะฮะก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะหรือคนไทยจะเรียกกันว่า

คนก็นิยมมาขอพรนะครับจริงๆการขอพรพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเป็นการขอพรในเรื่องของความเมตตา ก็เป็นอีกหนึ่งจุดจุดสำคัญ นะครับจุดสำคัญ

ของวัดบรมราชากาญจนาภิเษก
และแน่นอนครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ช้างซึ่งเป็นคนที่เรียกได้ว่าตอนนี้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์มากที่สุด
ในปีนี้ในเฉพาะปีนี้นะฮะ มีเดือนไหนที่จะมีความรุนแรงเกี่ยวกับราศีขึ้นมาอีกฮะ
เดือนมีนาคมนี้เลยนะครับเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
แล้วก็มีปรากฏการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในทางดาราศาสตร์ด้วยนะครับ
เป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวงนะครับดาวยูเรนัสย้ายราศีนะครับ
การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าปีลิงธาตุไฟเนี่ยนะครับ
เป็นปีที่มีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบนะครับด้านบวกก็คือเรื่องของความสว่างนะธาตุ ไฟนะครับ ครับ
เราจะค้นพบสิ่งใหม่ๆนะครับแต่ว่าในด้านที่เราต้องระวังก็คือว่าความผันผวนหรือว่าความแรงของดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ย
ก็มีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันใครที่รู้สึกกังวลใจจริงๆ
ต่อให้คุณไม่ได้เกิดในสี่ปีที่เราพูดคุยกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณประมาทไม่ทำบุญใช้ชีวิตด้วย
อยู่ในสิ่งที่เป็นของมัวเมาอบายมุขเนี่ยนะครับคุณอาจจะชงโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เหมือนกันครับครับ
ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปที่สตูดิโอฮะเรามารอรุ้นกันต่อนะครับว่าคุณกรรชัยจะออกนอกสตูดิโอเมื่อไหร่นะฮะ

ก็ต้องฝากคุณหนุ่มนะครับว่าจริงๆเนี่ยการอ

นอกสถานที่ปีละกาเป็นปีที่ดวงดีแล้ว
บางทีอาจจะต้องได้เจออะไรใหม่ๆที่ดีบ้างนะครับ
การออกมาไหว้พระทำบุญนะครับออกนอกสถานที่เนี่ยเป็นการเติมพลังที่ดีให้กับตัวเรา
เข้าสู่ธรรมะ สู่ศาสนาสู่ความสว่างกันบ้างนะครับ อ่า
วันนี้ขอบคุณจริงๆครับเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรพิเศษสุดๆโอกาสหน้าเข้ามาในสตูดิโอบ้างนะฮะ

ขอบคุณครับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ

เป็นเรื่องของการมีโอกาสได้ทำบุญได้ทำกุศลเป็นหลัก
ทำแล้วเชื่อ เชื่อแล้วตั้งอยู่บนความไม่ประมาท
ทำแล้วเราสบายใจครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราได้เตรียมพร้อมทั้งกายและใจ
เพื่อรับกับสิ่งที่ไม่คาดหวัง และรับกับความเฮงที่กำลังจะเข้ามาในช่วงชีวิตนั้นๆของเราครับ
ปีรากา เขาบอกว่าดวงคุณจะดีปีนี้ ที่จะต้องระวังที่สุดคือคนที่เกิดปี ใช่ เหรอฮะ
เสือแล้วไป ตรงกับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันสำหรับปีชงเราอย่าประมาทปีนี้ดวงเราอาจจะยังไม่เปิดนะ เราทำอะไรให้มีสติ อืม อืม อืมคุณน่ะ
ชัญญะมีไหม อย่าลืมนะคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องราวนะฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อยากให้เราพาไปทำบุญที่ไหนนะครับ
หรือมีของดีที่เด็ดอะไรส่งมามูกับเราได้

วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่
ทางไทยรัฐทีวีทุกคืนวันอังคารช่องสามสิบสองเวลา

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีครับ